มาดูเรื่องเบาๆเรื่องสบายๆแล้วก็เป็นเรื่องชวนหิวกันบ้างนะคะ
ไปติดตามกับคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
เนื้อสไลด์ติดมัน ลิ้นวัว หรือจะเป็นแฮมไก่
และอาหารจานหลากหลายที่เรียงรายอยู่ตามสายพานนี้

แต่เมนูเด็ดของร้านนี้ต้องยกให้จานนี้เลยค่ะ
เนื้อโคขุนที่ใครมาก็ต้องถามหา
เพราะเป็นเนื้อคุณภาพสูงและยังสามารถทานได้หลายส่วน
เราก็เลยมามองว่าธุรกิจนี้
มีแต่คนพุทธเขาทำการมุสลิมมาหาของกินที่มันฮาลาลไม่ได้
เราโดยความรู้สึกว่าอยากจะให้ มุสลิมเราได้กินของฮาลาล
เราก็เลยเปิดร้านประเภทนี้ขึ้นมา
อย่างเช่นเออของคนพุทธเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อหมูเป็นหลัก
ของเราใช้เนื้อวัวเป็นหลักเพราะเรามีโรงงานแปรรูปเนื้อวัวเองค่ะ
ซึ่งมาที่นี่จะทานเนื้อได้เต็มที่เลย
บนสายพานยังมีผักต่างและอาหารทะเล
อย่างปลากุ้งปลาหมึกทั้งสดทั้งใหม่
มีให้ได้เลือกสรรตามใจชอบค่ะ
ชาบูฮาลาลที่นี่มีเมนูให้เราเลือกหยิบจากสายพานมากกว่า สี่สิบ เมนูเลยค่ะ
แต่ถ้าใครอยากทานเนื้อสดก็สามารถสั่งเพิ่มได้เช่นกันค่ะ
น้องคะเดี๋ยวพี่ขอเนื้อสไลด์ติดมันสองจาน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำเดือดปุดถึงเวลานำอาหารลงหม้อต้มแบบชาบู
น้ำซุปที่นี่ใช้ซุปโครงไก่ค่ะ
ต้มพร้อมหัวหอมแครอทหัวใช้เท้าและไม่ใส่ผงชูรส
ใช้เวลาเคี่ยวกว่า หนึ่ง ชั่วโมงทำให้ได้น้ำซุปรสชาติหวานกลมกล่อม
ก่อนจะรับประทานลองจิ้มน้ำจิ้มสุกี้สูตรพิเศษที่ทางร้านคิดขึ้นเอง
จะได้รสชาติที่เข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ
โดยเป็นอาหารแปรรูปที่ทางร้านทำขึ้นเอง มีทั้งไก่ยอ ไส้กรอกเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ
และที่พิเศษที่สุดคือแหนมเนื้อค่ะ ทอดกรอบๆหอมๆน่าทานสุดๆ
ใครอยากอิ่มอร่อยกับชาบูฮาลานมาที่นี่เลย
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงเช้าจนถึง สี่ ทุ่ม ราคาต่อหัว สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
จิ้มจุ่มลิ้มรสเนื้อคุณภาพได้ สอง ชั่วโมงค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน